หึงครับ แต่ว่าตำรวจสภมาตาพุธระยองเก่งมาก
วันเดียวเท่านั้นตามจับได้แล้วข่าวนี้จำได้ไหม
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุจ้วงจ้วงแทงอดีตภรรยานะฮะนะฮะ
ตายเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าทำจริงครับเพราะว่าหึงหวงอยู่ยังรักอยู่
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่บันทึกเหตุการณ์ขณะที่นายรัติพงศ์ตานะ
อายุ ยี่สิบห้า ปี ขี่รถจักรยานยนต์พานางสาวจิตกัญญาหรือว่าสาสานี่อายุ ยี่สิบสาม ปี
นี่ต่อยกันแล้วฮะนี่ตอนมาเจอกันแล้วนะครับ ออกมาจากที่พักคนงานก่อสร้างครับ
จากนั้นนายเก้งแซ่เฮอนะฮะแซ่เฮอขออภัยฮะอายุสามสิบเอ็ดปี
เขาสัญชาติมงค์ครับเป็นอดีตสามีขี่รถจักรยายนตามมาประกบ
จากนั้นนายเก้งก็ได้ถีบรถนี่จังหวัดถีบรถล้มไปแล้วแล้วต่อยกันแล้วนะฮะ
ต่อยกับนายรัติพงศ์ล้มลงฝุ่นตลบทีเดียว จากนั้นนายรัติพงศ์และนายเก้งก็ต่อยกันแบบนี้ครับ
เมื่อนายรัติพงศ์ล้มลงเก้งเนี่ยนะฮะก็หยิบมีดทำครัวที่พกมานะครับ
จ้วงจ้วงแทงใส่นายรัติพงศ์จนเสียชีวิตจากนั้นครับ
เรียบร้อยแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงพอดีเลย
สี่มกราคมที่ผ่านมาครับตำรวจภูธรมาพตาพุธใช้เวลาวันเดียวครับ
ตามไปจับกลุ่มในเก้งได้ที่บริเวณถนนสุขุมวิทซอยหนึ่งตะบนห้วยโป่งอำเภอเมืองระยองครับ
ตรวจค้นพบมีดเหล็กสีดำยาวสิบสองนิ้วนะนะฮะยาวสิบสองนิ้วที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
วางอยู่ยังเก็บไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ผู้ต้องหาสารภาพว่าสาเหตุที่ก่อเหตุเพราะว่าโกรธแค้น
คือเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับนะฮะโกรธแค้นผู้ตาย
คือมาแอบชอบนางสาวสาโดยเขากับสาเนี่ยคบกันมาประมาณสามปีแล้ว
แล้วก็ทำงานอยู่บริษัทเดียวกันคือเดิมเนี่ยนะโอ้โหเหตุการณ์มันก็ช่างนำพา
คือเดิมเนี่ยเขาอยู่กันที่สระบุรีแล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่ระยองได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง
เขาจับได้คุณผู้ชมจับได้ว่าสากับผู้ตายเนี่ย
ย้ายไปไหนไม่ย้ายย้ายมาระยองครับก็ยังติดต่อกันอยู่
สามมกราคมห้าโมงเย็นครับผู้ตายมาหานางสาวสา
ที่ที่พักคนงานเนี่ยทำให้เขาไม่พอใจมีปากเสียงกัน

ต่อมาสี่มกราเวลาสิบเอ็ดโมงครับ
ได้ยินนางสาวสาเนี่ยคุยโทรศัพท์กับผู้ตาย

แล้วก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กันออกไปข้างนอก

ยังรักยังหึงยังหวงอยู่
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามไปจนกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็ถีบรถจักรยายนของผู้ตายจนล้มลง
และผู้ตายก็เดินถือมีดทำครัวเข้ามาหา
แล้วก็ชกต่อยกันชุลมุนอย่างที่ดูคลิปไปตอนนั้นนะฮะ

ที่เตรียมมาใต้เบาะรถจักรยายนกระนำแทง
แทงแทงไปหลายครั้งเลยนะครับ
จนผู้ตายล้มลงแล้วก็หลบหนีครับ เรารู้จักกับผู้ตายมานานหรือยัง?
มีเรื่องกันนี่ก็คือช่วงวันก่อนก็คือทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่าครับ ทะเลาะกันมาก่อนครับทะเลาะสองสามคำนะครับ มีการลงไม้ลงมือกันก่อนไหม ไม่มีครับ เบื้องต้นนี่ให้การรับสารภาพด้วยครับ สารภาพครับ อะนี่แหละครับ
พิษรักแรงหึงนะฮะคือเรื่องจบแต่หัวใจไม่จบ ใช่ความรู้สึกกันเนาะ